นครราชศรีมาอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล

มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเพราะว่าตู้มเดียวไปเนี่ย
เกือบจะแปดพันไร่จมอยู่ใต้น้ำแล้วฮะ

เรามีหลายมุมภาพนี่คือภาพด้านล่าง

ตอนนี้สามสิบแล้วนะสามสิบเมตรแล้ว

ความแรงของน้ำลดความแรงลงแล้ว

อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะฮะ
อ่างแตกนะแต่เป็นการหาทางระบายน้ำนะครับ น้ำไกลขนาดไหนนี่มองไหม
นี่คืออ่างนะอ่างคือด้านข้างล่างจอ

เหมือนหยิบทะเลเทใส่เมือง
จมอยู่ใต้น้ำ เจ็ดพันหกร้อย กว่าไร่

นี่คือสถานการณ์ที่รุนแรงมากๆกับสถานการณ์น้ำที่อ่างเก็บน้ำ
ลำเชียงไกรนครราชศรีมาดูภาพมุมสูงหน่อยได้ไหม
เอาสูงเข้าไปใหญ่เลยดูจากอากาศเลย

บันทึกข้อมูลเอาไว้เนี่ยหลายวันก่อนนะฮะ
ตัวเลขก็คือสถานการณ์น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกัน
หลายวันก่อนความแรงของน้ำเนี่ยมากกว่านี้
แต่พอมารอบนี้แล้วความแรงของน้ำลดปริมาณลงแล้ว
แต่อย่างน้อย เจ็ดพันหกร้อย ไร่ท่วมจมอยู่ใต้น้ำ

แต่ถ้าทั้งจังหวัดนครราชศรีมาปลาเข้าไปเกือบสองแสนแล้วฮะ

แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เจอน้ำท่วมเหมือนกันนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน
กว่าไร่ของนครราชศรีมาที่โนนไทย

ไร่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของจังหวัดนครราชศรีมาฮะ
และนครราชศรีมาก็เป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาเลยนะคะ
นั่นนะฮะดูแผนที่ของจิสด้า ที่ จิสด้าจิสด้า
คือฟ้าฟ้านั่นคือน้ำหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะ
น้ำที่มันไหลไปไหลไปไหลไปนะ

เพื่อที่จะเอาบิ๊กแก๊กมาอุดตรงรูที่

นั่นแหละจำประตูน้ำบางโฉมศรีได้ไหม
สมัยก่อนนู้น มันก็ช่วยชะลอได้รอดูนะครับ แล้วทิ้งตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บจบเลย

พูดแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้แล้วนะคะ
ทางการจะต้องเร่งบำรุงรักษาเกี่ยวกับเรื่องของอ่างเก็บน้ำ

ที่เอ่อที่นครราชศรีมา